ไปดูริมแม่น้ำท่าจีนก็ได้รับผลกระทบที่จังหวัดสมุทรสาครครับ

แล้วมีฝนตกที่นั่นตกมา สองสาม วันแล้ว
ทำให้น้ำมันล้นกระสอบเหมือนกันข้ามเข้าไปนะครับ
โอ้โหสวนต่างน้ำท่วม

ชาวสวนในพื้นที่ตะบนสวนส้มอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครครับ
นี่มากรอกกันใหญ่เลยนะครับ
กรอกทรายใส่กระสอบนะครับแล้วก็ทำแนวกระสอบทรายกั้นตลอด
ถนนสวนส้มวัดบางยางที่ติดกับแม่น้ำท่าจีน
เอ่อล้นเข้ามาโดยเสริมให้สูงอีกสามสิบเซนติเมตร
แล้วก็ได้ว่าจ้างท่อซิ่งบ้านแพ้วมาสูบน้ำออกจากสวน
เพื่อไม่ให้ต้นไม้มันตายจมน้ำตาย
ขณะที่แนวกั้นแนวกั้นน้ำนะครับสวนมะพร้าวของนายบุญธรรมแซ่เอี้ยว
พังลงมานะฮะจากน้ำทะลักเข้าท่วมพื้นที่สวนสิบสี่ไร่
ต้องขอแรงนะครับชาวบ้านบอกมาช่วยกันกรอกทรายใส่ถุง
โดยพี่บุญธรรมเล่าบอกว่าจริงๆอะนะจริงๆอะหน้าน้ำเนี่ยแม่น้ำท่าจีนอะมันก็หนุนสูง
จริงเป็นมาสิบปีแล้วทำไมทำไมหน่วยงานต่าง
ไม่เข้ามาดูแลแก้ไขให้มันจริงจังให้มันยั่งยืน
แบบที่รัฐบาลก็ชอบใช้คำนี้ยั่งยืนยั่งยืน

ขณะที่จุดให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลกระทุ่มแบน
โดยจุดวัดดอนไก่ดีเนี่ยได้รับผลกระทบน้ำเอ่อล้นเข้าพื้นที่
ทำให้ประชาชนที่มารับวัคซีนได้รับน้ำไปด้วย

ซึ่งเทศบาลก็ระดมเจ้าหน้าที่เอากระสอบทรายไปกั้นเป็นคันกั้นน้ำ
แล้วก็ติดตั้งเครื่องสูบน้ำไปด้วยเพื่อระบายน้ำนะครับ
แต่ระดับน้ำของแม่น้ำท่าจีนเนี่ยมันยังสูงไงทำให้การระบายน้ำเนี่ยน้ำมันยันกันนะครับ
ก็ค่อนข้างช้าหน่อยมาดูที่กรุงเทพมหานครอีกที
ไปตรวจพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำทะเลหนุนสูงที่ซอยเจ้าพระยาสยาม
ใกล้กับสะพานสังฮีถนนราชวิถีเขตบางพลัด
ท่านยอมรับเลยว่าพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา

คือไม่ได้กั้นน้ำหรือว่าที่กั้นน้ำมันพังน้ำ

บางพลัดสัมพันธวงศ์ยานาวาราชวงศ์ทรงวาด
ที่ต้องใช้กระสอบทรายมากั้นน้ำ

ท่านก็ขออภัยนะประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา

ต่อชีวิตประจำวันแล้วก็การจราจร
เมื่อวานนี้ติดขัดหลายพื้นที่ทีเดียวครับ

ตามการแจ้งของกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ
แต่ว่ามันเกินอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่า
มันเกินกว่าที่เขาคาดการณ์มาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเซนตรงเนี้ย

ร่องนะครับแต่เราแต่
ว่าเราต้องรับผิดชอบไหมต้องรับผิดชอบกรุงเทพมหานครต้อง
หาทางเยียวยาให้แล้วก็จะแก้ไขตรงนี้ให้นะครับ
ขณะที่กรมอุทธกศาสตร์กองทัพเรือนะครับ
ได้ประกาศเตือนให้เฝ้าระวังน้ำทะเลหนุนสูงระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบสี่ พฤศจิกายน
ระหว่างเวลาตีห้าถึงสองทุ่มเลยนะ
ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยมันมีกำลังแรงขึ้นครับ
คุณผู้ชมครับรวมทั้งมีการระบายน้ำบริเวณ ท้ายเขื่อนเจ้าพระยา น่าจะ
จะทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงกว่าปกติ
โดยที่หน้ากองประชาการกองทัพเรือนะครับ
ระดับน้ำสูงประมาณหนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตร
ถึงหนึ่งเมตรเก้าสิบห้าเซนติเมตร

ขอให้ระมัดระวังผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากระดับน้ำสูง
แล้วก็ต้องติดตามระดับน้ำอย่างใกล้ชิดนะครับ
เมื่อวานนี้ถึงขั้นที่คนที่ทำงานอยู่
แล้วก็มีบ้านอยู่แถวริมแม่น้ำเจ้าพญา

ขออนุญาตกลับบ้านก่อนน้ำมาแล้ว
แล้วเราจะเจอสถานการณ์น้ำทะเลหนุนไปอีกห้าวันอย่างน้อย